แต่ว่าเป็นจังหวัดระยองเป็นเรื่องสยองสยองเมื่อคืนวันลอยกระทงเกิดอะไรขึ้น
มีสาวธอมกับสาวสวยคู่หนึ่งเข้าไปเที่ยวกันนะฮะ
ลอยกระทงที่ปากน้ำประแสที่จังหวัดระยองปรากฏว่าถ่ายภาพมา
ถ่ายภาพกว้างมาก็จะมีคนแล้วก็จะมีบรรยากาศ
ไปมาหลังจากวันลอยกระทงมาขยายภาพในกล้องมือถือดู
พอขยายไปขยายมาเอ้าใช้คำว่ากูในใจ
ไม่ได้มีแก่พวกเราแต่มีใครก็ไม่รู้อยู่ด้านหลังด้วยครับ

ไม่มีหน้าไม่มีหัวไม่มีตามีแขนมีขา

หรือมนุษย์ทั่วไป ใช้คำว่าผีอย่าโกรธกันเลย
ไม่มีขาฮะไม่มีแขนจริงๆ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเราเห็นตาเขานะครับ
เราเห็นตาเขาแต่บางท่านบอกคุณจะเห็นตาได้ไง
เขามีแค่หัวไหล่มีแค่คอและแขนขาเลยคราวนี้
และแขนขาเขาจะอ้วนป้องรีบไม่เหมือนกับแขนขามนุษย์ทั่วไปด้วย
เจ้าของภาพคือคุณพลอยคุณพลอยคือซ้ายมือฮะเป็นนุ่มหล่อพาแฟนสาวไปเที่ยว
ลอยกระทงทะเลปากน้ำประแสก็เป็นเป็นน้ำกร่อยนะ
ปากน้ำประแสที่จังหวัดระยองลอยกระทงคืนวันลอยกระทงก็ลอยไปปกติฮะ
ไปไปมาพอมาดูภาพย้อนหลังคราวนี้ขนลุกเลย
เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ควรจะเป็นทั่วไป
อันนี้พออันนี้คุณพลอยเขาทำเองนะทำเองคือพยายามจะเอาแสงเนี่ยสาดเข้าไปให้
ลงมาข้างหลังขามีแต่ขามันดูเล็กลีบเหลือเกิน
นี่คือความไม่ปกติฮะคุณพลอยก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นวิญญาณคนตาย
มาขอส่วนมาขออะไรวันลอยกระทงวะ
จะมาขออะไรวันรอยกระทงคุณพลอยบอกตอบไม่ได้เหมือนกัน
หรือจะเป็นผีจริงๆแหละจะเป็นวันไหนก็ตามทีเขาอยู่ตรงนี้แหละใคร
ไปใครมาเขาก็อยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลแต่บางคนบอกนี่คุณจะเกินกันไปแล้ว
น่าจะเป็นคนที่มาเก็บกระทงหรือเปล่าเป็นลุงแก่คนแก่ที่ก้ม
ก้มหน้าเอาหัวมุดลงไปก้มหน้าเราเลยเห็นเขาแค่ลำคอเท่านั้น
แล้วรูปภัณฑ์สันธารเขาค่อนข้างผอมอาจจะเป็นคุณตาแก่หรือลุงแก่
มาเก็บกระทงก็เป็นไปได้อันนี้คนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องผีก็จะออกมาแนวนี้
แต่บางคนหลุดไปเลยเฮ้ยไอ้นี่มันกอลัมน์นี่หว่า เฮ้ยอะไรกอลัมน์คืออะไร อือฮึ
เวลามันหดหัวลงไปเนี่ยรูปร่างรูปภัณฑ์สันธารเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
แต่ตั้งแต่วันลอยกระทงมา สิบเก้า พฤศจิกายนจนวันนี้คุณพลอยกับแฟนสาวก็ยังไม่ทราบเลยนะฮะว่า
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี้ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่แต่เบื้องต้นคุณพลอยก็ปักใจเชื่อไปแล้ว
ไม่น่าจะใช่มนุษย์อย่างเราเราท่านๆเป็นแน่แท้ครับ ค่ะ